ขับรถก็ต้องใจเย็นแล้วต้องเคารพกฎจราจรด้วย

เหตุการณ์นี้ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์นั้นเสียชีวิตเลย

คุณผู้ชมดูนะฮะสักพักหนึ่งจะมีรถกระบะขับมา

แล้วคนที่ขับมาเบรกไม่ทันเหยียบซ้ำไปอีกครับ
แน่นอนคนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย๓๔

รถกระบาดสีบรอนเงินติดหลังคาแซงขึ้นไปทางซ้าย
เลี้ยวตบเข้ามาเลนขวาจังหวะเดียวกันกับรถจักรยานยนต์
ก็เบี่ยงมาพอดีแล้วก็ชนเข้าไป
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็แน่นอนนะฮะล้มกริ้งมาตีรังกากับพื้น
รถคันหลังที่ติดกล้องเนี่ยเบรกไม่ทันครับ

มันเบรกไม่ทันอยู่แล้วฮะทับร่างเขาไปเต็ม

ในรถเนี่ยจากภาพเนี่ยเราได้ยินเสียงในในกล้องนะจะมีคนขับกับคนที่มาด้วย

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตภายหลังก็คือนายสายันจันทราอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
เหตุเกิดนั้นตอนสักเกือบเก้าโมงเมื่อวาน
ส่วนในเอื้อนเรืองยุบลอายุห้าสิบปี
คนขับรถที่ตามมาเนี่ยที่เขาไปทับเนี่ย
กลายเป็นคนแบบโชคร้ายไปเลยต้องถูกดำเนินคดีนะฮะ

เขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนี้ขึ้นมา

นะส่วนกระบะสีบรอนเงินที่เป็นคนต้นเหตุเนี่ย

ตำรวจกำลังติดตามอยู่เพราะว่าแน่นอนกล้องเขาเห็นชัดเจนว่าทะเบียนอะไรนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้

แล้วดูคนเนี่ยฮะรีบเลยครับรีบเลยแล้วไปเลยนะฮะ
รู้ตัวแล้วสิ อ่าผิดแน่นอนนะครับนี่คือแยกไฟแดงวงเวียนเจดีวัดสามปลื้มนะฮะ
อืมจนกลายต้องทำเป็นวงเวียนหลบให้แบบนี้แหละครับ
มีรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงมาคันที่หนีไปเนี่ยเขาฝ่าไฟแดงมา
แล้วก็หนีด่านตำรวจมา ดันไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาตามปกติ นั่น
เด็นกันไปไหลกันไปคนละทิศคนละทางแล้วคนที่หนีตำรวจมาเนี่ยก็รีบลุก
ยกรถรีบขับรถหนีต่อไปเลยครับไม่ได้สนใจคนที่เขาชนล้มเลยนะฮะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งไปช่วยเหลือคนที่ล้มอยู่นะฮะที่อยู่กลางถนนนะครับ
แน่นอนกล้องก็จับเอาไว้ได้มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
แล้วในเวลาต่อมาตำรวจก็จับได้ครับคนที่ หนีด่านฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนเขาเนี่ยก็จับได้นะครับ
อ้าวมาอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์นี่ครับ
คนที่เห็นในภาพทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นทีมงานของกองถ่ายทำละครเรื่องหนึ่ง
เขาก็ไปถ่ายทำละครอยู่แต่ว่าเป็นจังหวะที่รถคันนี้ไปประสบอุบัติเหตุนะครับ
บนถนนสายสามสี่ห้าจังหวัดปฐุมธานีรถเก่งคันนี้นะวิ่งมาพลิกคว่ำถลายตกไปในบึงน้ำ
ทุกอย่างก็ปลอดภัยดีนะครับ
จากนั้นนะฮะก็นำเอา

แล้วก็อุ้มผู้หญิงออกมาจากรถนะฮะ
แล้วเนี่ยภาพนี้คือใครคุณจักรจันทร์
ไปถ่ายละครอยู่นางเอกของเรานะครับ

น่ารักทีเดียวอาบน้ำเป่าให้มันแห้ง

หนาวสั่นเลยต้องเป่าตัวให้แห้งไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นปอดบวม

ร่วมโลกด้วยกัน ชื่นชมที่ที่วิ่งเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีแล้ว
ถือว่าเป็นอีกสองชีวิตนะที่เขาช่วยได้